ติดตามความคืบหน้ากรณีที่คนร้ายใช้อาวุธสงครามยิงถล่มรถของกำนันตำบลปออำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นมีผู้อยู่ในรถสี่คนคือตัวกำนันภรรยาลูกสาวแล้วก็ลูกชาย
เหตุการณ์นี้ส่งผลให้ภรรยาแล้วก็ลูกสาววัยห้าขวบเสียชีวิตณจุดเกิดเหตุ
ส่วนตัวกำนันแล้วก็ลูกชายวัยสองขวบรอดแต่บาดเจ็บสาหัส
นี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นวันนี้ก็มีการจัดพิธีฝังศพน้องด้วย
ก็คือเด็กหญิงธัญพรยอดมณีบรรพฤษอายุห้าขวบ
เริ่มพิธีก็คือเริ่มจากขบวนเคลื่อนศพจากหมู่บ้านห้วยหาน ตำบลปอ อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย
ไปที่สวนยางพาราหมู่บ้านรักแผ่นดินตำบลตับเต่าอำเภอเทิง
ระยะทางก็คือประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร ถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้
ก็เพราะว่าตามประเพณีของมงค์เนี่ยนะคะหลังจากที่ฝังศพแล้ว
ญาติจะนำศพไปฝังที่ดินของครอบครัวเพื่อในช่วงเทศกาลสำคัญ
จะสามารถดูแลศพได้อย่างสะดวกนั่นเองค่ะ
โดยขบวนศพจะใช้รถบรรทุกเสื้อผ้าแล้วก็ของเล่นของน้อง
พร้อมกับเครื่องเส้นไหว้นำไปประกอบพิธีฝังศพด้วย
แล้วก็นอกจากนี้นะคะยังมีขบวนโปรยกระดาษ
เสมือนเป็นเงินเบิกทางให้กับคนตายไปยังจุดฝังศพ
ซึ่งบรรยากาศแน่นอนนะคะว่าก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าของบรรดาญาติพี่น้องค่ะ
ส่วนความคืบหน้าเรื่องของคดีพันตำรวจเอกพศวีโชติเทียนชัยวัฒน์
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงราย
พร้อมกับชุดสืบสวนสอบสวนก็เดินทางไปสอบปากคำนายทวีศักดิ์
ที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ หรือว่าในคนในพื้นที่เรียกว่าโรงพยาบาลสวนดอก
หลังจากที่ตัวกำนันก็คือนายทวีศักดิ์เนี่ยถูกส่งตัวจากโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ไปรักษาตัวต่อที่นั่นเพื่อหาบ่อแสของคนร้ายเพิ่มเติม
รวมทั้งปมการสังหารที่ต้องกระชับให้แคบลงด้วย
ส่วนประเด็นการสังหารตอนนี้ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะ
ทั้งเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัวเรื่องของการเมืองท้องถิ่น
แล้วก็กรณีที่กำนันไปร่วมมือกับหน่วยงานราชการ
ช่วยราชการปราบปรามยาเสพติดอันนี้เนี่ยเป็นปมที่

ก่อนหน้านี้พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร

ก็สั่งการให้ตำรวจภูทรภาคห้าค่ะ
ตั้งคณะทำงานช่วยคลี่คลายคดีนี้
ธีรสวัสดิ์เจรตำรวจแห่งชาติ ลงพื้นที่ไปติดตามคดีนี้ด้วยตัวเอง
ด้วยนะแล้วก็มีรายงานนะคะว่าพลตำรวจเอกสุชาติจะเดินทางลงพื้นที่
ไปตรวจสอบคดีนี้อย่างใกล้ชิดซึ่งจะมีการนัดประชุมตำรวจทุกฝ่าย
ร่วมกัน สำหรับคดีนี้ก็คือวันจันทร์ที่ สามสิบ เมษายนนี้ค่ะ
สำหรับเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นก็คือช่วงเย็นของวันที่
ยี่สิบสี่ เมษายนขณะที่กำนันก็คือนายทวีศักดิ์
พร้อมกับครอบครัวรวมทั้งหมดสี่คนขับรถกระบะมุ่งหน้ากลับบ้านพัก
ระหว่างทางคือบนถนนสายบ้านร่มฟ้าทอง บ้านผาตั้งหมู่สิบแปด
บ้านร่มฟ้าทองตำบลปออำเภอเวียงแก่นก็ปรากฏว่าเกิดเหตุค่ะ
ถูกคนร้ายดักยิงด้วยอาวุธสงครามก็ทำให้ภรรยาแล้วก็ลูกสาว
เสียชีวิตสองคนส่วนตัวเขาแล้วก็ลูกชายเนี่ย
ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ